วันนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันสิว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่นะคะขึ้นมาอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ในสัปดาห์นี้เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้มาเช็คราคาของผักกันบ้างค่ะ
ผักบุ้งจีนวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มะนาว แปดจุดหก บาทต่อลูกนะคะ

ส่วนผักชีไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงสัปดาห์นี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะ